เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่ที่ไซน้อยนนทบุรีนะฮะ
เอาคลิปกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าคดีมันก็นับเดือนแล้วแต่มันไม่คืบหน้า
วันเกิดเหตุวันนั้นมีลูกค้ามาที่ร้านแล้วจอดรถเนี่ยมันขวางทางอยู่
ก็เลยบอกลูกค้าเนี่ยที่จอดรถเนี่ยให้ขยับจากริมถนนเนี่ยเข้ามาจอดด้านใน ค่ะ
ที่มีที่จอดรถเขาเป็นห่วงนะฮะเขากลัวว่ารถเนี่ยจะไปถูกเฉียวถูกชนอะไร
กลายเป็นว่าลูกค้าไม่พอใจนะฮะไม่พอใจแล้วทำไงครับ
ไปเอาเก้าอี้เนี่ยมากระหน่ำตีจนศีรษะแตกเลือดอาบเลยนะฮะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ในร้านนะฮะ
ผู้ก่อเหตุนี่เป็นลูกค้านะ เดินมาท่าทางไม่พอใจเจ้าของร้านที่อยู่ด้านในเคาน์เตอร์เลยฮะ
แล้วไปหยิบเก้าอี้มาเป็นเก้าอี้พับ
ตรงเข้ามานี่ทำท่าจะฟาดแล้วฟาดจริงๆนะครับ คือต่อให้เอามือกันยังไงนี่ก็ไม่อยู่นะฮะ
เจ้าของร้านบาดเจ็บนะครับแล้วผู้ชายคนนี้ก่อเหตุเสร็จ ก็หนีไปเลยฮะ หนีไปเลยนะครับ
เจ้าของร้านนี่บาดเจ็บไปโรงพยาบาลศีรษะแตกนะครับ บาดเจ็บเย็บไปหกเข็ม
แล้วยังต้อง หมอให้ยามา ยาแก้ปวด ทานยารักษาพวกอาการปวดอะไรพวกนี้อีกนะครับ
วันที่ไปโรงพยาบาล เราลงพื้นที่ไปที่ร้านที่เกิดเหตุนะครับ
ที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี นี่คุณเกียรติศักดิ์รุ่งมณีเป็นเจ้าของร้าน
นี่ศีรษะที่แตกเย็บไปหกเข็ม คุณเกียรติศักดิ์บอกว่าวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
วันนั้นแจ้งให้ลูกค้าที่เป็นคนก่อเหตุนะฮะ ให้เลื่อนรถ มาจอดในที่จอดรถของร้าน
เพราะลูกค้าคนนี้จอดรถอยู่หน้าร้านซึ่งร้านเนี่ยอยู่ติดถนน
คือที่ไปแจ้งเนี่ยเป็นห่วงนะ ว่ารถของลูกค้าจะถูกรถคันอื่นเฉียวชน
พอไปแจ้งเห็นแล้วตั้งแต่ตอนไปเตือนเนี่ยสีหน้าเขาแบบเขาไม่พอใจ
คือไม่พอใจที่ต้องไปเลื่อนรถหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าอยู่ดีที่เห็นเขาเดินมาโวยวายเนี่ยฮะเขาบอกเขาเป็นเด็กไซน้อย
เจ้าของร้านก็งง ร้านก็อยู่ไซน้อย แล้วยังไงเป็นเด็กไซน้อย ค่ะ อืม
แล้วอยู่ดีเนี่ยนะฮะก็ไปหยิบเก้าอี้มาแล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยฮะฟาดใส่ไม่ยั้งเลย
ผมก็นั่งปกติครับเพื่อนเขาก็ทยอยกลับอะไรเงี้ย
ก็นั่งเล่นโทรศัพท์ปกติ เสร็จแล้วเขา เดินไปที่รถครับผมก็ว่าไม่มีอะไรละ
ลูกค้ากลับแล้วไม่น่ามีอะไรสักพักเขาเดินถือเก้าอี้มาครับ
เก้าอี้เดินแอบหลังมาผมก็นั่ง มาเห็นอีกทีก็คือเขาง้างขึ้นมาแล้วครับผม
เนี่ยเป็นเก้าอี้ตัวนี้ครับผมเก้าอี้ที่เขาตีแล้วเขาทิ้งไว้
เอื้อมมือหยิบเก้าอี้ครับแล้วจังหวะเขาง้างฟาดพอดีก็เลยโดนเข้าหัวครับผม
ทางคุณเกียรติศักดิ์เจ้าของร้านที่บาดเจ็บบอกว่าต้องการออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนด้วยนะฮะ
นี่เหตุการณ์มันก็ข้ามเดือนจนจะเข้าสู่ปีใหม่แล้วยังไม่มีความคืบหน้าจากตำรวจในท้องที่ที่ไปแจ้งความเอาไว้เลย
แล้วร้านเขาต้องเปิดตลอดเป็นร้านอาหารอยู่ริมถนน เลยกังวลเรื่องความปลอดภัยนะว่าคนก่อเหตุจะย้อนมาหรือเปล่า
อ่าเผื่อเจ้าตัวดูอยู่นะฮะ ค่ะ
ใครพบเห็นก็ลองแจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าทางร้านเขาหน่อยก็แล้วกัน